เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชายผู้ชายคนหนึ่งติดยาเสพติดมานาน
ติดแล้วหลอนถูกส่งตัวไปบำบัดไม่รู้กี่ครั้ง
แต่ด้วยความรักลูกของแม่ค่ะก็ไปรับตัวลูกชายกลับมาอยู่ที่บ้านจากสถานบำบัด
บางครั้งเนี่ยยังไม่ครบกำหนดเลยคุณแม่ก็ไปรับออกมา
ล่าสุดค่ะเพิ่งเข้าบำบัดที่นครศรีธรรมราชไปได้ประมาณเดือนเศษ
ยังไม่ครบกำหนดแม่สงสารลูกไปรับกลับมาบ้าน
สุดท้ายคลั่งยากระทืบแม่ตายคาบ้านเลยนะคะ

นี่คือสภาพศพนางขวัญใจวัยห้าสิบหกปีที่ถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยม
ตามลำตัวมีรอยถูกทำร้ายซี่โคงหักศีรษะมีรอยพกช้ำ
เลือดออกปากจมูกเสียชีวิตจากอาการบอบช้ำภายในอย่างรุนแรง
หลังถูกนายนวพลวัยยี่สิบเก้าปีลูกชายแท้ทำร้ายร่างกาย
กลายเป็นศพจมกองเลือดในบ้านพักตำบลดินอุดมอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่
ตอนรุ่งเช้าวันที่ห้ากรกฎาคม หลังก่อเหตุนายนวพลขับรถกระบะไปจอดทิ้งไว้ในสวนปาล์ม
ห่างจากบ้านราวสองกิโลเมตรชาวบ้านจึงช่วยกันจับตัวไว้
หมอนี่จนมุมในสภาพคล้ายคนเสียสติพูดจาวกวนอ้างไม่รู้ตัวว่าฆ่าแม่ตายคามือ
ตำรวจสพลำทัพจึงควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนสอบสวนขยายผลพร้อมทำบันทึกที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
จากการตรวจสอบไม่พบอาวุธเลยสักชิ้นนั่นแสดงว่านวพลทำร้ายแม่ด้วยมือเปล่า
เตะต่อยและกระทืบจนแม่บังเกิดกล้าวสิ้นลม
เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความเศร้าใจให้กับนางคร่องวัยเจ็ดสิบแปดปีแม่ของคนตายและมีศักดิ์เป็นยายของนายนวพล
ที่ร่ำให้ปริ่มขาดใจเสียใจอย่างหนักจนญาติญาติต้องคอยดูแลใกล้ชิด
คล่องบอกว่าตอนเช้าพอรู้ว่าหลานคลั่งจะทำร้ายแม่ก็รีบมาหาที่บ้านจะเข้าไปห้าม
พอมาถึงหลานก็อยู่ในอาการเสียสติไล่เตะตนสองครั้งจนต้องวิ่งหนี
จากนั้นก็ตรงปลีกเข้าไปทำร้ายแม่ สาเหตุเชื่อว่าเกิดจากฤทธิ์ยาเสพติด
พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าได้ยินเสียงนายนวพลโวยวายอยู่ในบ้านเหมือนทุกครั้ง
อารวาสทำลายข้าวของจนเป็นเรื่องปกติแต่ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุอุชกัน
ฆ่าแม่ได้ลงคอ คนในครอบครัวอย่างน้องสาวนายนวพลบอกว่า
พี่ชายมีอาการคลุ้มคลั่งบ่อยเคยแจ้งผู้ใหญ่บ้านกำนันและตำรวจ
ให้พาตัวไปบำบัดอยู่บ่อยครั้งครั้งล่าสุดไปที่ศูนย์บำบัดในอำเภอชะอวด
จังหวัดนครศรีธรรมราชได้เดือนเศษ เมื่อไม่กี่วันแม่เพิ่งไปรับกลับมา
ทั้งที่ยังไม่ครบกำหนดเพราะเป็นห่วงลูกไม่ใช่แค่แม่ที่โดนทำร้าย
ก่อนหน้านี้ตนก็เคยถูกพี่ชายทำร้ายเขาเคยข่มขู่ทุกคนในบ้าน
จนกลัวความตายต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น เป็นบ่อยค่ะถ้ามันเสพยาถ้ามันนั่นค่ะ ปกตินี่เราอยู่บ้านกันสามคนแม่ ลูก ส่วน มันมันไม่ค่อยได้อยู่บ้านผมเอจะพามันไปบำบัดมันเพิ่งกลับมาจาก บำบัดที่ตรงค่ะ ค่ะ ประมาณสามสี่วันค่ะ อ๋อนี่เพิ่งกลับมาเลยนะนะ เพิ่งกลับมาได้กี่วัน ไปบำบัดอยู่นานหรือไหม
นายธรรมชนะสุวิมลผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่เป็นอีกคนที่ออกมายืนยันว่า
ชาวบ้านย่านนี้รู้วิรกรรมของนายนวพลเป็นอย่างดี
หมอนี่ขึ้นชื่อเรื่องทำร้ายคนในบ้านบ่อยครั้งเสพยาเสพติดมานานจนเพี้ยน
ก่อนหน้านี้เคยพาไปบำบัด แต่ทุกครั้งคนเป็นแม่ก็จะแอบไปรับลูกกลับมาด้วยความรัก
อยากให้ลูกกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี
แกเป็นคนเสพยาติดยาบ้า คือมีประวัติเสพยาเป็นมาตั้งแต่
เป็นสิบปีแล้ว เสร็จแล้วผมเป็นผู้ใหญ่บ้านพอพ่อแกเสียพ่อเป็นผู้ใหญ่เก่า
ผมก็เป็นผู้ช่วยมาก่อนเสร็จแล้วแกก็ฝากไว้กับผม
ทำร้ายร่างกายบุพการีเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ขยายผลพบประวัติเดิมเคยถูกจับคดียาเสพติดมาหลายครั้งหลายคราว
ทั้งเสพทั้งค้าครบสูตร
คดีนี้ชาวบ้านพากันกร่นด่าสาบแช่งขอให้ตายตกตามกัน
พิษภัยยาเสพติดคืบคลานเข้าสู่สถาบันครอบครัวมาช้านาน
ครั้งนี้รุนแรงถึงขั้นก่อเหตุ มาตุฆาต
ลูกชายฆ่าแม่ตายคาบ้าน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน